ตอนนี้นะคะยังคงมีชาวไทยยังคงติดค้างอยู่ในต่างประเทศเนี่ยนะคะ
หนึ่งในประเทศนั้นคือประเทศมาเลเซีย
โดยเฉพาะชาวไทยที่ไปประกอบอาชีพเป็นชาวประมง
มีทั้งคนที่อยู่ในภาคใต้มีทั้งคนอีสานเอง
ตอนนี้ค่ะรอจะเข้าด่านทางการของไทยประสาน
จนสามารถเข้าด่านได้สำเร็จแต่อย่างไรก็ตามมีการตรวจเข้มนะคะ
จุดที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นบริเวณหน้าด่านวังประจันทร์

เป็นด่านการค้าไทยมาเลเซียคึกคักมากนะคะ

เจ้าหน้าที่หลายร้อยนายไปตรึงกำลัง
หลังจากมีรายงานว่าแรงงานประมงไทยประมาณสามร้อยคน
ติดค้างในมาเลเซียขอความช่วยเหลืออยากกลับบ้านค่ะ
จุดที่ติดคือด่านบ้านวังเกลียนในรัฐเปอร์ลิส

นายเวรนันเพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการสตูนนะคะ
เดินทางมาเจรจากับทางการมาเลเซีย
ขอให้แรงงานไทย สองร้อยแปดสิบ คนกลับเข้ามาในไทย
สรุปแล้วการเจรจาสำเร็จ
หลังจากที่แรงงานประมงไทยรอตั้งถึงเจ็ดชั่วโมง
จากนั้นค่ะเข้ามาแล้วทำยังไงต่อ

เจ้าหน้าที่สาธารณสุขฝ่ายปกครอง
ตั้งจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิ
แรงงานทั้งหมดเลยก็ต้องตรวจวัดอุณหภูมิก่อนถึงจะเดินทางกลับบ้านได้
ซึ่งในจำนวน สองร้อยแปดสิบ คน มีชาวสตูล สิบเก้า คน
อกนั้นเป็นชาวพื้นที่ใกล้เคียงนะคะรวมถึงมีคนอีสานด้วย
โดยหลังจากนี้แรงงานทั้งหมดจะถูกกักตัว สิบสี่ วันเพื่อเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า ค่ะ